มาดูเรื่องของยาเสพติดที่มีการอำพรางไปในรูปแบบต่างนะคะ
ล่าสุดเนี่ยทางปปศกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการสกัดจับนะคะพัสดุค่ะ
ขนยาไอซ์แล้วปลายทางส่งไปที่ประเทศออสเตรเลียคุณผู้ชม
ซุกอยู่ในหมอนที่ปะปนมากับเครื่องสังขพันธ์และแผ่นแปะแก้ปวดคุณผู้ชม
ผมกำลังจะถามคุณวรพรว่าไอ้แผ่นเนี่ยคุ้นๆเพราะผมเคยปวดหลัง
แล้วผม ใช่ฮะ เคยใช้ใช่ไหม เนี่ยค่ะเดี๋ยวนี้กลายเป็นที่อำพรางในการซ่อนยาเสพติดไปแล้วนะคะ
เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็แกะนะคะสองชิ้นเป็นพัสดุสองชิ้นไปเจอในคลังสินค้า
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะมีหน้ากล่องระบุประเทศปลายทางคือออสเตรเลีย
คือเขาเห็นมีลักษณะต้องสงสัยค่ะชิ้นแรกเนี่ยผู้ส่งเนี่ยส่งมาจากหนองบอน
มีชื่อที่อยู่ผู้รับในออสเตรเลียก็ในนั้นเนี่ยพบเป็นไอซ์นะคะ
น้ำหนักรวมที่ห่อด้วยก็ประมาณสี่ร้อยเก้าสิบกรัมไปซ่อนอยู่ในหมอนสีส้ม
ปะปนมากับเครื่องสังขพันธ์คุณผู้ชมอีกชิ้นหนึ่งนะคะระบุชื่อที่อยู่ผู้ส่งไม่ชัด
ส่งจากปนคลองจันทร์กรุงเทพแต่ว่าชื่อผู้รับเนี่ยอยู่ในออสเตรเลียนะคะ
เจอยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งคือไอซ์ค่ะน้ำหนักรวมห่อด้วยก็ประมาณแปดร้อยสี่สิบห้ากรัม
ที่บอกว่าซ่อนอยู่ในแผ่นแปะแก้ปวดกล้ามเนื้อยี่ห้อหนึ่งนะคะ
รวมแล้วเนี่ยไอซ์ที่ยึดได้ในครั้งนี้ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า กรัมนะคะ
ซึ่งเป็นที่สังเกตนะคะทางเลขาธิการปปสตั้งข้อสังเกตบอกว่า
รูปแบบการอำพรางเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะครั้งนี้อำพรางมากับเครื่องสังขพันธ์
และแผ่นแปะแก้ปวดกล้ามเนื้อซึ่งเขาบอกว่าไม่เคยเจอซ่อนแบบนี้มาก่อนนะคุณนัทพงศ์
หลังจากนี้ก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอหมายจับจากศา
แล้วก็ดำเนินคดีกับคนส่งแล้วก็คนสั่งต่อไปนะคะ
นอกจากนี้ก็ส่งข้อมูลชื่อที่อยู่ผู้รับปลายทางให้กับตำรวจสหพันธ์ออสเตรเลีย
เพื่อที่จะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปด้วยแล้วค่ะ
แหมมาในแผ่นแปะแก้ปวดเลยนะคะ อ่า ไปที่